คุณผู้ชมยังอยู่กับพวกเราสามคนนะครับ

เจอกันแบบสดตัวเป็นเหงือกแดง

แล้วก็ในช่วงนี้แหมพูดถึงเรื่องราวของ

แล้ววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไปปักหมุดกันเลย
ที่นี่ค่ะเจียงใหม่เจ้า

มันมีอะไรดีอะไรเด็ดสินค้า

บอกเลยว่าลีลาของมะกุเทศน้อยคนนี้
น่ารักน่าชังแล้วก็เก่งสุดยอดเลยค่ะ
สวัสดีเจ้า วันนี้ วันนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้ว องค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้ว
ฮับคณะศึกษาดูงาน รับคณะศึกษาดูงาน จากจังหวัดนครปฐม เจ้า จากจังหวัดนครปฐม เจ้า และสินค้าโอท็อปของเรา และสินค้าโอท็อป
ของเฮา ก็มีเยอะแยะมากมาย ก็มีเยอะแยะมากมาย

แต่ว่าอาจจะเขินกล้องดิฉันว่าแบบนี้
ออกตัวแทนน้องอิ่มจังหน่อยนะคะ

เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเท่านั้นเองนะ
อยู่โรงเรียนดอนแก้วเนรมิตปัญญาอำเภอแม่ริมจังหวัดเจียงใหม่จ้า
ปกตินะเจ้าน้องก็จะแต่งตัวด้วยชุดไทย
เจ้าแต่งแบบนี้เจ้าสวยงามเจ้า
ทำหน้าที่เป็นคนแนะนำสินค้าโอท็อปของชุมชนดอนแก้ว
ให้ผู้ที่เดินทางไปทัศนศึกษา
คุณค่ะดิฉันพูดไม่ถูกแล้ว
ผมกำลังรออยู่เนี่ยว่าคุณจะไปจนถึงเมื่อไหร่
ไปจนถึงเชียงใหม่ไง กลับมากรุงเทพก่อนดิฉัน
กลับมาน้องเขาทำหน้าที่คอยแนะนำพวกสินค้าโอท็อปของชุมชนดอนแก้ว
ให้กับผู้ที่เดินทางไปทัศนศึกษาที่อบตดอนแก้วได้อย่างคล่องแคล่วเลย
ส่งผลให้สินค้าขายดิบขายดี
เรียกว่าใครที่ไปแล้วก็ต้องเรียกหาว่าน้องอิ่มจังอยู่ไหน
มะคุเทศน้อยคนนี้อยู่ไหนนะคะติดอกติดใจกันไป
แต่พอคราวนี้เจอกล้องไงน้องอิ่มจังก็เลยเขินนิดนึง
ไปไม่เป็นเหมือนกันคุณต้องมีคนกระซิบบอกบทให้
แล้วก็พูดตามขาดบ้างบางช่วงแต่ก็น่ารักให้อภัยได้นะคะ

ที่อบตดอนแก้วของเรานะเจ้ามีโครงการ อบรมทุกปีเลย
มัคคุเทศก์น้อย โครงการนี้ก็จะทำให้ละอ่อนเด็กในชุมชนของเรานะเจ้า
กระแสตอบรับนะเจ้าดีมากเลย ตอนนี้ละอ่อนชอบโครงการนี้นักขนาดเลย
มัคคุเทศก์น้อยนี่นะเจ้า แล้วก็ทำให้ยอดการขายดีโตยนะเจ้า

ยังมีรุ่นพี่ๆที่เรียนระดับมหาวิทยาลัย จากโครงการมัคคุเทศก์น้อยเนี่ยเจ้า อุ้ย
น้องอิ่มจังเนี่ยเขาเป็นมะคุเทศน้อย
เป็นหนึ่งโครงการดีๆของอบตดอนแก้วที่ทำมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่า อืม
น่าชื่นชมมากแล้วก็ได้รับผล ตอบรับได้รับผลตอบรับเนี่ยที่ดีมากเกินความคาดหมายเลย
ทำให้เด็กมีความกล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ได้เปิดประสบการณ์เขาตั้งแต่เด็ก
คือเด็กเนี่ยถ้าเราให้โอกาสเขาได้ทำอะไรเขาก็จะมีจินตนาการมีความกล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้น
โตขึ้นเนี่ยเขาจะได้ไม่เขินไม่อายไง โตขึ้นมาเนี่ยอนาคตกับน้องใบตองนี่แหละ
ผมว่าคุณน่าจะเป็นรุ่นพี่เขา ผมว่าคุณน่าจะเป็นรุ่นพี่เขานะ ฉันเป็นแบบนี้ตอนเด็กอะคุณ
ชุดแบบนี้เลย แน่นอนนะเด็ก เห็นกล้องทำเป็นเขินแม่
แสดงออกได้ฝึกทักษะอันนี้คืออะไรคะน้องใบตองเห็นกล้องแล้วเขิน
ไม่จริงนาทีนี้คงไม่ใช่คนนี้เห็นกล้องมีแต่จะกระโจนใส่
ดูเขินใหญ่เชียเขินดูน่ากลัว
ไม่เห็นดู น่ารักเหมือนน้องเลย เด็กๆได้ ฝึกทักษะเนาะเออถ้าใครมีลูกมีหลาน
อยากจะให้มีความสามารถก็ฝึกกันได้ที่สำคัญนะเด็กก็จะได้รักบ้านเกิด
ได้รู้เรื่องของภูมิปัญญาชาวบ้านสินค้าดีของชุมชนด้วย